คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็แปลกนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงขับรถไปกับเพื่อน

อยู่ดีมีรถจักรยานยนต์ปลาถุงแกง

ด้วยความที่ในรถมีแต่ผู้หญิงกับเด็ก
เขาตกใจว่าปาก้อนหินหรือเปล่า

ตามมาหรือเปล่าหรือจะยังไง
มืดด้วยกลางคืน ครับ ซอยดูเปลี่ยวเหมือนกันนะคะ
ซอยนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบางกรวยนนทบุรีค่ะ
ผู้เสียหายก็ขับรถอยู่ตามปกติอะค่ะแล้วทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
คือผู้เสียหายเนี่ยเขาขับไปจอดในที่ปลอดภัยแล้วลงมาดูรถว่าตกลงแล้ว
อะไรอะที่ปลาใส่กระจกหน้ารถอะ เอออะไรฮะ
ถุงแกงเป็นเหมือนแกงเห็ดลาบเห็ดอย่างนี้ค่ะ
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สภปลายบางนะคะ

ครับ
อื้อหือแกงหอยด้วยอีเกม
มึงจะให้กูเอาขึ้นรถเหรอ เอาขึ้นมาเลย

ฮะ

อะ รถหลัง แกงเผ็ด

ให้ตำรวจดูเข้ามาเลยขึ้นรถเลย

เนี่ยนี่ค่ะ หรือแกงหอยก็ไม่รู้

เหลือแค่ถุงแตกกับเห็ดนิดหน่อย

บอกว่าคืนวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม

อยู่แถวตลาดนัดคลองโยงนนทบุรี
ก็ขับรถมุ่งหน้าถนนเรียบคลอง
จะไปอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร

หมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์ตามมา

เพราะว่าผู้ชายคนนี้มันดูแปลกยังไงก็ไม่รู้

เลี้ยวรถเข้าซอยบ้านเพื่อนแล้วโทรหาตำรวจ

ผู้ชายคนนี้เหมือนจอดรออยู่หน้าปากซอย

กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ขี่ตาม
ไปไปมาขี่กลับรถสวนมา
ปลาถุงแกงใส่กระจกหน้ารถค่ะ

คือไม่ได้ไปมีเรื่องกับรถจักรยานยนต์คันไหนเลย ครับ
ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกับใครด้วย

ทำไมต้องเอาถุงแกงมาปลาใส่รถเธอ

ค่ะ แกงหอยด้วยอีเกม
แสงมันสะท้อนกระจกหน้ารถหนู

แต่ว่าขับช้าก็แล้วเขาไม่ยอมแสง

แล้วพอหนูจอดติดไฟแดงเขาก็

เรามีเรื่องส่วนตัวไหมว่าเรื่องเกี่ยวกับที่จะมีคนมาปองร้าย

ผู้ก่อเหตุมามาทำแบบนี้ทำไม

หนูก็เลยอยากจับตัวให้ได้
แล้วก็อยากรู้ว่าทำแบบนี้ทำไม

หินอันนี้แก๊งปลาลาบ ก็เลยงงเลยว่าสาเหตุที่ปลาลาบใส่เธอ